ท่านผู้ชมครับวันนี้แปดสิบวันคดีน้องชมพู่นะฮะ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
หายออกไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคมถูกพบเป็นศพบนภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้านสิบสี่พฤษภาคม
วันนี้นะครับเราก็ยังคงพยายามติดตามความคืบหน้าทางคดีจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ ใช่
ก็ต้องเคารพในการทำงานของท่านด้วยนะบางทีมันก็ต้องมีพยานหลักฐานที่มันปรากฏชัด
ก็ต้องใช้เวลา ถูกต้องนะฮะแต่ในช่วงเวลานี้เนี่ยความเคลื่อนไหวต่างในหมู่บ้านมันก็มีนั่นแหละ
โดยเฉพาะในส่วนของครอบครัวของน้องชมพู่เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูภาพวันนี้นะครับ
ลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่ วันนี้ขึ้นไปที่วัดถ้ำภูผาแอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใส่ชุดขาวไปด้วยที่เห็นนี่คือไปทำพิธีขอขมา
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานชาวบ้านกกอกเขามีการประชุมกันหารือกันช่วงค่ำอะค่ะ
ใช่ แล้วชาวบ้านบางส่วนบอกว่าอยากให้ลุงพลไปขอขมาหลวงปู่ลิ้นที่วัดถ้ำภูผาแอก

อืมคือบอกว่ามันผิดจารีตของชาวชุมชน วัดศักดิ์สิทธิ์
หลวงปู่หลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปปักทูบกลับหัวได้ยังไง
วันนี้ลุงพลขึ้นไปทำพิธีขอเข้ามาแล้วนะครับเพื่อความสบายใจของชาวบ้าน
แต่ขั้นตอนก็มีอยู่เยอะพอสมควรนะ
ว่าทำแบบไหนอะไรยังไงบ้าง

เดี๋ยวเราค่อยไล่ให้กันแล้วกันนะ
เดี๋ยวเราค่อยไล่ให้นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ทีนี้ชาวบ้านกกอกเมื่อวานนี้เนี่ย
ประชุมร่วมกันช่วงค่ำนะครับ
มีผู้ใหญ่บ้านกกอก เป็นประธาน ของชาวบ้าน
ในการมาประชุมมหารือร่วมกัน
เนื่องจากชาวบ้านเนี่ยบอกว่าไม่ค่อยสบายใจ
ไม่สบายใจอยู่สองสามเรื่องนะครับ
หลังจากที่ครอบครัวน้องชมพู่
นำโดยคุณตาชาญคุณยายสมควรหลาโพ

ถ้าเรียกตามศักดิ์ของน้องชมพู่อะนะ
ที่ไปสาบานกันที่วัดถ้ำภูผาแอกเนี่ย
แล้วเห็นลุงพลปักทูบกลับหัว
หรือว่ามันก็มีเรื่องราวอีกบางสิ่งบางอย่าง
ตั้งแต่มีข่าวมีคดีของน้องชมพู่ขึ้นมาเนี่ย

หลายคนนะที่มาประชุมกันนะครับ
มติของชาวบ้านกกอกเมื่อค่ำเมื่อวานนี้
เรียกร้องอยู่สามข้อนะครับทุกผู้ชมครับ
ข้อหนึ่งก็คือขอให้ลุงพล ไปขอขมาที่ถ้ำภูผาแอก
จากการไปปักทูบกลับหัว แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะ
ที่ฝากไปถึงใครที่จะเดินทางมาใครที่เคยแนะนำ
ให้ลุงพลไปทำพิธีแบบนั้นแบบนี้วันสาบานต้องปักทูบกลับหัวเนี่ย
เหมือนกับเขาว่าเขาก็ไม่ค่อยอยากจะให้มาอะไรมากนัก
แต่ไม่ได้ห้ามอะไรนะแค่ประมาณว่าก็เกริ่นเอาไว้นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งอยากจะให้สื่อช่องหนึ่ง
ที่มาติดตามทำข่าวคดีน้องชมพู่แล้วมาที่บ้านกกอกเนี่ย
แต่มานอนค้างอยู่ที่นี่ จะปักหลักค้างคืนอยู่บ้านไหนหลังไหน
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขามานอนค้างอยู่ที่นี่
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาอะไรยังไงนะ
เอาเป็นว่าถ้าในส่วนของไทยรัฐทีวีเนี่ย ทีมข่าวของเราทุกคนนะครับ
ตั้งแต่วันแรกที่ไปทำข่าวที่บ้านกกอกจนถึงวันนี้ เราไปเช้าเย็นกลับ

วันไหนมีข่าวให้ทำเยอะหน่อยก็ไปเช้าค่ำกลับ
เพราะว่าเรานอนอยู่ที่โรงแรมที่พักในตัวเมืองจังหวัดสกลนคร
ก็ห่างจากบ้านกกอกที่ตำบลกกตูมที่มุกดาหารสักประมาณ สี่สิบห้าสิบ กิโลเมตร
ใช่ค่ะคือทีมข่าวของเราก็ให้ความเป็นส่วนตัวกับชาวบ้านกกอกนะคะ
เราก็ไม่ไปแบบโอ้โหไปอยู่ตลอดเวลา
เพราะว่าเข้าใจว่าก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้กับคนในพื้นที่เขาด้วย
ก็พยายามที่จะทำตามแนวทางของการทำข่าวปกติโดยทั่วไปนะ
แต่ว่าเราไม่พาดพิงถึงใครอะไรยังไงทั้งสิ้นนะครับ
ก็เป็นเรื่องของการทำหน้าที่การทำงานของแต่ละที่แต่ละฝ่าย
รวมทั้งเราก็ต้องเคารพเรื่องของมติหรือว่าเรื่องของความคิดเห็นของชาวบ้านในพื้นที่ที่ออกมา
ทีนี้ถ้าเกิดว่าในมุมของชาวบ้านในพื้นที่กกอกเขาไม่ได้ห้ามไปทำข่าวนะ
มาได้ทุกช่องทุกสถานีทุกสื่อทุกวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ออนไลน์มาได้หมด

ใช่ก็ต้องสมเหตุสมผลสมดุลอะ ครับ
เราก็เลยไปถามคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องของผู้ที่เป็นผู้เสียหายตรงเนี่ยในคดีของน้องชมพู่
แน่นอนว่าต้องคือนี่ฮะ นางสาวิตรีวงศรีชาคุณแม่น้องชมพู่
นายอนามัยวงศรีชาคุณพ่อน้องชมพู่
เพราะณขณะนี้คดีที่เกิดขึ้นในบ้านกกอกในคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ก็คือเด็กหายแล้วไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ ในสภาพศพก็อย่างที่ท่านติดตามข่าวมาตลอด
เสื้อผ้าถูกถอดทิ้งนะแล้วก็มี ร่องรอยที่อยู่กับผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เจ้าหน้าที่ก็ยัง ไล่เก็บหลักฐานอะไรต่างๆอยู่
ซึ่งยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ต้องเจอนักข่าวทุกวันต้องถูกถามทุกวัน
วันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่ม ผู้สื่อข่าวของเราซึ่งก็ไปอยู่ที่บ้านกกอกเนี่ย ก็เท่านี่แหละฮะ ตัวเลขที่หน้าจอที่ท่านเห็นเนี่ยแปดสิบวันเนี่ยในคดีน้องชมพู่เนี่ย ก็เลย ขอถามตรงๆ ขอถามตรงๆกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ เรา ถามเฉพาะในส่วนของเรานะไทยรัฐทีวีนะ ไม่ขอไปพูดถึงอะไรกับใครอะไรยังไงทั้งสิ้นเอาเป็นว่าในส่วน

แล้วก็ยังมองว่าการมาช่วยติดตามข่าวของสื่อมวลชนของนักข่าวในพื้นที่เนี่ย ถือว่าเป็นผลดี นะ ทำให้ ได้รับทราบได้ติดตามความคืบหน้าของคดีแล้วก็รู้สึกอุ่นใจด้วยซ้ำ เพราะแม่กับพ่อน้องชมพู่บอกว่า ก็ยังหวั่นใจอยู่ถ้าไม่มีนักข่าวมาทำข่าวเนี่ย คดีมันอาจจะเงียบไปแล้วก็ได้
ไทยรัฐทีวีก็เป็นสื่อกลางที่ดีค่ะ เป็นสื่อที่ เป็นกลาง แล้วก็ไม่ไม่ได้คุกคามครอบครัวเราค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณที่ คืออยู่กับเราแล้วคืออุ่นใจค่ะ อยากจะขอบคุณไทยรัฐทีวีค่ะ ที่เป็นสื่อที่อยู่ด้วยและอุ่นใจค่ะ เป็นสื่อที่เป็นกลาง ก็ยังอยากให้อยู่ด้วยอยู่ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ

ก็มีสื่อที่เป็นกลางอยู่กับเรา
ใจจริงแล้วแม่ก็ยังไม่อยากให้ออกไปหรอกค่ะ
แต่ว่าเท่าที่แม่รู้คือ

ไม่ได้ยินที่ชาวบ้านเขาเอ่ยชื่อไทยรัฐนะ

จะมีสื่อช่องหนึ่งที่มานอนที่หมู่บ้านเรา

จะมีใครตามให้แม่ไหม

ไทยรัฐทีวีที่เป็นสื่อกลาง

ตัวกลางเสนอ

เรื่องคุกคามในครอบครัวของผมไม่มีนะ

ส่วนตัวของพ่อนะไม่อยากให้ออกไปหรอก

อยากให้ทำข่าวตลอดจนจบ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าไม่มีสื่อนะ

กลัวจะไม่มีใครติดตาม

ก็เป้าหมายสำคัญในการทำหน้าที่ของเราสื่อมวลชน
ก็คือการตามหาความจริงนะคะ
หาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่
เพราะว่าแปดสิบวันแล้วนะคะก็ติดตามความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจ
แต่มุมหนึ่งการลงพื้นที่เราก็จะไม่ไปริดรอนสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนชาวบ้าน
ที่เขาอยู่ในพื้นที่นะคะแต่ว่าเรื่องเนี้ยค่ะ
มันก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่อย่างที่เห็นภาพ
ก็คือคนในพื้นที่เองเนี่ยเขาก็มาประชุมกันเมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำนะคะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกเขาก็สรุปออกมาสามข้อ
คือหนึ่งเรื่องของลุงพลที่ปักทูบกลับหัว
เรื่องของคนที่แนะลุงพลให้ทำนั่นทำนี่แล้วก็อยากจะลงพื้นที่ไปไป
แนะนำลุงพลให้กำลังใจลุงพลในบางเรื่องนะคะ
เรื่องของการทำหน้าที่ของสื่อในพื้นที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร
ประเด็นของลุงพลเนี่ยค่ะขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อน
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่สบายใจ
ตอนที่ครอบครัวไปสาบานบนวัดถ้ำภูผาแอก
แล้วลุงพลปักทูบกลับหัวเนี่ยเป็นเหมือนกับ
สิ่งที่เอ๊ะลุงพลทำไปทำไมชาวบ้านเขาไม่เข้าใจ
กลัวว่าจะเป็นการลบหลู่หลวงปู่ลิ้นที่ชาวบ้านเขา
เคารพนับถือศรัทธาที่วัดถ้ำภูผาแอกหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าอยากจะให้ลุงพลเนี่ย
ไปขอขมาที่วัดถ้ำภูผาแอก
คือลุงพลบอกว่าลุงพลพร้อมจะไปขอขมานะคะ
ถ้าหากว่าคนในพื้นที่ไม่สบายใจในสิ่งที่ลุงพลทำ
วันนี้เราก็เลยไปหาลุงพลถึงบ้านนะคะ
ไปคุยกับลุงพลว่าจากที่ชาวบ้านบางส่วน

เช้าวันนี้ลุงพลก็ต้อนรับคนที่เดินทางไป

แล้วก็มีช่างไปต่อเติมบ้านให้ด้วยนะคะ

ส่วนลุงพลบอกว่าจะไปขอขมาตอนไหน
ลุงพลบอกว่าเดี๋ยวรอตอนบ่ายจะไปขอขมาแน่นอน
อันนี้คือบรรยากาศบ้านลุงพลและนี่คือตาชาญนะคะ
ในวันที่ทำพิธีสาบานเนี่ยค่ะ
หลายคนก็มองว่ามันมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่ง
ที่ลุงพลกับตาชาญคุยกันแล้วเหมือนกับเสียงดัง
บางคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมีการขึ้นเสียงอะไรกันหรือเปล่า
หรือบ้างก็มองว่า ตาชาญห่วงลุงพลบ้างไหมเนี่ย

วันนี้ตาชาญไปหาลุงพลไปหาลูกเขยด้วยความเป็นห่วงนะคะ
ไปหาถึงบ้านไปช่วยเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมคำขอขมาให้ลุงพล
เพื่อไปทำพิธีขอขมาชาวบ้านในพื้นที่จะได้สบายใจ
อันนี้คือภาพวันก่อนที่เขาไปสาบานด้วยกันแล้วก็มีจังหวะจังหวะที่เหมือนกับเสียงดังใส่กัน
แต่นี่คือวันนี้คือติเนี่ยทีมข่าวของเราไปบ้านลุงพลแต่เช้า

นี่ค่ะไปช่วยลุงพลเตรียมตัวให้ลุงพลเพื่อที่จะไปขอขมาที่วัดถ้ำภูผาแอก
ลุงพลบอกแบบนี้นะคะบอกว่าเดี๋ยวขอจัดการเรื่องในบ้านก่อน
จะไปทำพิธีขอขมาหลวงปู่ลิ้นที่วัดถ้ำภูผาแอกตอนบ่าย
ลุงพลก็อาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดขาวเลย
ถือเทียนมามีหนังสือสวดมนต์แบบนี้นะคะ
ขึ้นรถตอนสิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาที

แล้วก็ขับรถไปไปวัดถ้ำภูผาแอก
ไปขอขมาถ้าหากว่าทำอะไรล่วงเกิน
ในวันที่มีการทำพิธีสาบานก็คือเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ลุงพลบอกว่าก็จะไปขอขมาด้วยความตั้งใจ
เพื่อให้ทุกคนสบายใจด้วยนะคะ
วันนี้ป้าแตนภรรยาของลุงพลไม่ได้ไปด้วยค่ะ
พอขับรถออกไปจากบ้านเนี่ยนะคะ
ก็มีการแวะเก็บดอกพุธที่หน้าปากซอยทางเข้าบ้านของน้องชมพู่
นำไปทำขันห้าขันแปดนะคะ

แล้วก็ไปต่อพอไปถึงวัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยนะคะ
ลุงพลก็จุดธูป กราบไหว้พระพุทธรูปที่ศาลาวัด
แล้วก็ไปหาพระอาจารย์บุญมา
ว่าถ้าหากว่าจะมาขอขมาจะต้องใช้บทสวดอะไร
และนิมนต์ให้ท่านไปเป็นประธานในการขอขมาด้วยนะคะ

ก็เลยแนะนำขั้นตอนการขอขมา
บอกให้ลุงพลขึ้นไปดำเนินการตามที่ตั้งใจเอาไว้ได้เลย

ไปจนถึงลานฤษีก่อนถึงถ้ำไม่กี่เมตร
ลุงพลก็กราบศักระตรงนี้แล้วก็เดินต่อไปที่ถ้ำ

แล้วก็เริ่มกล่าวคำขอขมาค่ะ
เริ่มด้วยการสวดขอขมาต่อพระรัตนไตร

ตเย ปมาเทนะ ทวรัตตเยนะ กะตัง สัพพังอปราทัง

ได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดี

ขอครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ณถ้ำผาแอกแห่งนี้ ทรงโปรดเป็นประธาน
ข้าพเจ้านายชัยพลวิภา ได้ขึ้นมาขอขมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณถ้ำผาแอก ด้วยอำนาจบารมีของหลวงปู่ลิ้น
ขอให้หลวงปู่ลิ้นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ ประดิษฐานณถ้ำแห่งนี้
ลูกมาขอ ขมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณถ้ำแห่งนี้ การอันใดก็ดี
ที่ลูกได้ล่วงเกิน ที่ไม่ได้ปฏิบัติ ตามบรรพบุรุษ
ที่เคยกระทำมา วันนี้ลูกมาขอ ขมาขมาลาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และต่อไปนี้ สิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำถ้ำผาแอก
ถ้า กรรมอันใดที่ลูกได้ทำไปแล้ว ก็ขอให้อโหสิกรรมให้ด้วย
และต่อไปก็ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ผู้มีพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอให้ได้มี
ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิน

นี่นะคะคุณผู้ชมพอลุงพลกล่าวคำขอขมาเสร็จ
ลุงพลบอกว่าแหมที่พูดไปเมื่อกี้ ยังไม่พอใจเท่าไหร่ ครับ
ส่วนตัวนะลุงพลบอกไม่พอใจมันยังไม่ชัดพอยังไม่ละเอียดพอ
อยากจะให้ชาวบ้านสบายใจกว่านี้แล้วลุงพลเองก็ตั้งใจจริงจริง
ที่อยากจะขอขมางั้นเดี๋ยวกล่าวคำขอขมาอีกรอบนึงดีกว่า

ข้าพเจ้านายชัยพลวิพา ได้ขึ้นมาขอขมา
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอก เนื่องด้วยข้าพเจ้า
ได้ทำการลงไปด้วยการปักทูบเก้าดอกกลับด้าน
ซึ่งลูกไม่ได้มีเจตนาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ประดิษฐานอยู่ที่หน้าถ้ำแห่งนี้
ได้โปรดอโหสิกรรมให้ลูกด้วย และ ขอให้การขอขมาครั้งนี้
ของลูก ได้ส่งผลไปถึงญาติมิตรสหาย
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ รวมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้า
หลังจากนี้ขอให้ได้รับความสุขความเจริญ
ด้วยอายุวนะสุขภละด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
นี่แหละค่ะด้วยความตั้งใจของลุงพลนะคะ ครับ
กล่าวคำขอขมาสองรอบเพราะ รอบแรกบอกว่า อืม
ยังไม่พอใจคำกล่าวที่ตัวเองกล่าวไปขออีกรอบหนึ่ง
แล้วเนี่ยค่ะลุงพลบอกเหตุผลด้วยนะคะที่วันนี้ลุงพลใส่ชุดขาว
ครับแล้วไม่ใส่รองเท้านะคะเดินเท้าเปล่าเลยเนี่ยนะคะ
ลุงพลบอกว่าคือตั้งใจจริงที่อยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ในการมาขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านกกอกนับถือ
ลุงพลยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่เลยค่ะเชื่อว่าสิ่งที่ทำในวันนี้
จะทำให้ชาวบ้านกกอกเข้าใจในตัวลุงพลด้วยนะคะทีมข่าวก็ถามลุงพลว่า
ถ้ามีใครแนะนำให้ทำสิ่งที่ไม่ใช่ขนบธรรมเนียมของชาวบ้านอีกลุงพลจะทำตามอีกไหมล่ะ
ลุงพลก็บอกว่าถ้าคนที่แนะนำเป็นคนเท่าคนแก่ที่นับถือของชาวบ้าน
แล้วก็ไม่ได้ขัดกับความเชื่อของชาวบ้านลุงพลก็น้อมรับพร้อมจะทำตาม
เรื่องที่ชาวบ้านประชุมกันแล้วอยากจะให้ลุงพลไปชี้แจง
แต่ลุงพลไม่ได้ไปเมื่อคืนนี้ค่ะลุงพลก็ยืนยันว่าคือถ้าไปเนี่ย
กลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องของการพูดจารุนแรงใส่กันไม่รู้ว่าอารมณ์ในช่วงนั้นจะเป็นยังไง
ก็เลยนิ่งก่อนนิ่งไว้ก่อนไม่อยากจะให้เกิดความแตกแยก
ไม่อยากจะให้คนในหมู่บ้านเดียวกันมามีความรู้สึกไม่สบายใจ
ไม่พอใจกันแล้วก็เกิดความแตกแยกภายในหมู่บ้านนะคะ
ครับ ครั้งแรกคือ ผมสวดตาม หนังสือนะ มันรู้สึกว่า เรายังไม่สบายใจ
เท่าเท่าที่เราคิดอยากจะขึ้นมาทำเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็มีปฏิกิริยาเรื่องนี้เยอะ
ก็เลยอยากจะกล่าวอีกรอบนึงเกี่ยวกับการมาอโหสิกรรมนะ
สิ่งที่เราอยากจะกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่อยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจนะว่า
เราสามารถทำได้ทุกอย่างที่ทุกคนในหมู่บ้าน
ที่เขาอยากจะเห็นและให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ก็เลยเชื่อเรื่องการ คือเราใส่ชุดผมใส่ชุดขาววันนี้ก็คือ
คนที่ขึ้นมาที่ถ้ำแห่งนี้ก็ถ้าวันสิบห้าค่ำเดือนหกเขาก็จะใส่ชุดขาวกัน
ก็มีบ้างครับที่เขาอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่เราทำ
หรืออาจจะเห็นว่าเราไม่ทำไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็มาคุยกัน
อย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติของชาวบ้านผมก็เชื่อว่าชาวบ้านก็น่าจะ
เห็นสิ่งที่ผมตั้งใจทำนะว่าผมเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาลบหลู่
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ผมก็รู้จัก คือรู้จักปล่อยวางแล้วอะ
ปล่อยวางในเรื่องที่เราจะต้องโดน เพราะว่าสิ่งที่เราโดนอยู่ตอนนี้ก็คือ
มันเป็นสิ่งที่ผมต้องต้องทำให้มันถูกต้องครับ
ที่ไม่เข้าไปเมื่อวานก็คือกลัวจะไป ไปพูดจารุนแรงใส่กัน
ทำให้หมู่บ้านเรารู้สึกไม่ดีขึ้น
ลุงพลนี่เป็นคนสกลนครนะฮะ มาแต่งงานกับป้าแตนก็มาอยู่ที่มุกดาหารนะครับ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ของลุงพลอยู่ที่สกลนครอำเภอวานอนนิวาสเนี่ยบอกว่าเป็นห่วงลูกชายเลย
พอรู้ข่าวได้ยินข่าวเมื่อคืนนี้นี่เป็นห่วงลูกชายเลยนะครับ
วันนี้เราไปเจอมานะครับ คุณพ่อชื่อว่าในผ่องวิพาอายุหกสิบแปดปีนะครับ
พ่อของลุงพลนะครับบอกว่าเป็นห่วงลูกชายมาก
เหมือนกับว่าตอนนี้ลูกชายจะมีเรื่องมีราวมีคนใส่ร้ายติดต่อกันแบบไม่จบสิ้น
ซึ่งพ่อบอกว่าเท่าที่ทราบก็คือรู้มาว่าลูกชายทำไปตามคำแนะนำของหมอปลา
ที่แนะนำให้ทำอย่างนั้นเพื่อให้คำสาบานปรากฏผลอย่างรวดเร็วมากขึ้น
ไม่ใช่ลบหลู่ดูหมิน ส่วนที่มีชาวบ้านกกอกไม่พอใจ
หากส่วนใหญ่เห็นว่าสมควรจะต้องขอเข้ามา ก็ควรจะทำตามนั้น
อันนี้คุณพ่อบอกนะฮะซึ่งลูกชายก็ไปทำแล้วนะครับ
ขณะที่ทางพ่อกับแม่จะไปหาลูกชายที่มุกดาหารหรือไม่
พ่อของลุงพลบอกว่าเดี๋ยวต้องรอถามแม่ก่อนนะครับ
ขณะนี้ตัวแม่ของลุงพลเองก็ไม่ค่อยสบายใจ
แล้วก็ยังน้อยใจด้วยเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นกับลุงพล
ถ้าเกิดว่าอยากจะไปหาลูกเนี่ยพ่อก็พร้อมจะพาไปที่บ้านกอก
แต่ตอนนี้ทางภรรยายังไม่ได้บอกอะไรออกมา
แล้วภรรยาเองเนี่ยเขาก็มีนิสัยไม่ค่อยชอบความวุ่นวายด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปกันหรือเปล่า ก็ตามไปบ้านมักกับตัวจะเฮ็ดจังไดแล้วแล้วแต่ ตัว ไปตามไล่ตัว เมื่อคืนฟังมันว่าผมบ่อยากพอใจไปใดไปดูหมิ่นประมาทอิหยัง ที่วัดศักดิ์สิทธิ์เพิ่นไหว้เราใจหน่อยเรามีแต่
ประเด็นเรื่องของการปักทูบกลับหัวเนี่ยนะคะลุงพลก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ
ว่าไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านกกอกเคารพนับถือที่วัดถ้ำภูผาแอก ครับ
สาเหตุก็คือลุงพลบอกว่าเหมือนกับจริงแล้วเหมือนอยากจะให้สิ่งที่ไม่ดีมันย้อนกลับไปถึงตัวคนร้ายอะ
คำแนะนำของหมอปลามือปราบสัมภเวษีหมอปลาเองก็ย้ำบอกว่า
ก็ผมเป็นคนแนะนำลุงพล ว่าให้ทำแบบนั้นเพราะว่าการปักทูบกลับหัวก็คือ ครับ
ให้เนี่ยสิ่งไม่ดีย้อนกลับไปถึงตัวคนที่ก่อเหตุไม่ดีคน ทำไม่ดีคนร้าย ก็จะได้รับสิ่งไม่ ดีย้อนกลับไปผมหมอปลา ขอท้าคุณสาบาน
แต่ทีนี้ค่ะพอชาวบ้านกกอกเขาไม่สบายใจกับการกระทำนี้ทีมข่าวก็ต้องถามหมอปลาเหมือนกันแหละ
ว่าแล้วหมอปลารู้สึกยังไงคือหมอปลาเองบอกว่าพอรู้เรื่องก็ไม่สบายใจนะคะ
เมื่อคืนเนี่ยสดผ่านเฟซบุ๊กในเพจหมอปลาช่วยด้วยจุดทูปกำนึงปักบนแตงโม
แล้วก็ท้าคนที่พยายามให้ให้ร้ายลุงพลท้าให้ไปสาบานนี่นะคะ
หมอปลายืนยันว่าจะเดินทางไปหาลุงพลเพื่อไปให้กำลังใจในสัปดาห์หน้าแน่นอน
แต่เรื่องที่ทำให้หมอปลาทนไม่ไหวแล้วต้องออกมาสดผ่านเฟซบุ๊กในครั้งนี้
ก็เพราะว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งพยายามให้ร้ายลุง พล จากการตรวจสอบข้อมูล ไท ม์ไลน์ไปบ้านกกอก ผมขอท้า กับคุณ
คือเหมือนกับว่าพยายามจะทำให้ ลุงพลดูเหมือนว่า โอ้โห จน มุม ที่ คุณรู้เห็นกัน หมดทุกอย่างเลย
ซึ่งมันเป็นไปไม่ ได้ที่ คนกลุ่มนี้ จะมาจำช่วงเวลาได้ แม่นยำ โดยเฉพาะอย่างแตงโมตัวดี ตัวเนี้ย จ้า
เชื่อว่าเป็นการบิดเบือนข้อมูลแน่นอน
หมอปลาบอกว่าท้าเลย คนกลุ่มนี้ คนที่พยายามจะให้ร้ายลุงพลเนี่ย ไปสาบานเลยไหม
แต่ไม่ใช่การสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูปนะ
ว่าพูดความจริง ถ้าไม่พูดความจริงก็ขอให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน
สาบานกับผมหน่อยดิ ว่าพวกคุณพูดความจริง

ขอให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าพวกมึงโกหก
พวกมึงพยายามเล่นงานลุงพล เพื่อพยายามให้ไทม์ไลน์ให้ลุงพลจนมุม
ต้องไปที่ป่าช้าเก็บศพไร้ญาติแถวไหนก็ได้ หรือในเมนเผาศพเข้าไปในเมนเผาศพเลย
สาบานตรงนั้นเลย ให้ ภายในสามวันเจ็ดวันให้มีเหตุผลเลย
คือหมอปลาปักทูบลงบนผลแตงโมเนี่ย ใช่ค่ะ
ก็เพราะว่าบอกว่าเหมือนกับมีชาวบ้านที่เขาพยายามที่จะดูเรื่องช่วงเวลา
หรือว่าจับผิดอะไรลุงพลเนี่ยเหมือนกับชื่อแตงโมหรืออะไรอย่างนี้
ซึ่งผมก็ไม่รู้จักไม่รู้คนไหนอะไรยังไงเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาชื่อแตงโมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่รู้คนไหนนะเขาก็เลยเลือกปักทูบลงแตงโมเพื่อจะสื่อไปถึง
ใช่คือหมอปลาก็ย้ำอีกครั้งนะว่าจริงแล้วในมุมมองและความเชื่อของหมอปลานะ
ปักทูบกลับหัวไม่ใช่การลบหลู่แต่เป็นการทำให้สิ่งไม่ดีมันย้อนกลับไป
ถึงคนไม่ดีคนร้ายที่ทำเรื่องไม่ดีแล้วขอให้คนที่ทำน้องชมพู่
คนที่มีส่วนร่วมรู้เห็นมีอันเป็นไปครับก็อยากให้มองเป็นกลาง
อยากให้ดูที่เจตนาดูที่การกระทำของลุงพล
ก็จะให้เหมือนแบบถูกใจคนทุกคนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้หรอก
แต่อย่างน้อยก็อยากจะให้ดูที่เจตนาของลุงพล
ลุงพลก็บอกแล้วบอกอีกว่าไม่ได้ลบหลู่ลุงพลแค่อยากจะแก้เคล็ดแค่นั้นเอง
ส่วนเรื่องของน้ำปลาปลาหมู่บ้านไม่ไหลอืม
ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปักทูบกลับหัว
หรือเรื่องศัยศาสตร์อะไรคืออะไรที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านกกอกเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการปักทูบกลับหัวนะ
จังหวะลุงพลปากทูบกลับหัวแล้วมันหยุดไหลไปอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะคือทีมข่าวก็ถามนะคะว่าเออลุงพลเนี่ยก็ไปขอขมาแล้ว
ที่วัดถ้ำภูผาแอกหมอปลาว่ายังไงล่ะ

หมอปลาก็บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับตัวลุงพลนั่นแหละ
ไม่ขอก้าวล่วงความคิดของลุงพล
แต่หมอปลาเนี่ยนะก็ยังให้กำลังใจลุงพลอยู่นะ
แล้วก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาลุงพลต้นเดือนหน้า
ว่าจะเป็นวันที่สี่สิงหาคมซึ่งเป็นวันพระค่ะ
หมอปลายืนยันว่าก็ไม่ได้จะทำพิธีกรรมอะไร
แต่อยากไปเพื่อไปให้กำลังใจลุงพลเท่านั้นเอง
ผมเข้าไปเนี่ยผมไปลบหลู่อะไร ผมไปเข้าข้างลุงพลผมไปปกป้องคนที่มันไม่ผิดผมผิดตรงไหนเอาผมไปทำพิธีกรรมอะไรอะลงทรงผมก็ไม่ไปทำผมไม่เคยลงทรงอยู่แล้ว ไม่มีพิธีกรรมอะไรอยู่แล้วก็โทรปรึกษากันตลอดแค่นั้นว่า มันต้องไปยังไง ไม่เคยทำพิธีอะไร
แต่ไม่มีเรื่องเฮ้ยเรื่องศัยศาสตร์มันไม่มีหรอก
คือคนมาร้อนตัวกันไปเอง
มันกลัวอะไรผมถามกลัวอะไรผมอะ
แต่หมอปลาก็บอกว่าเมื่อวานได้ฟังลุงพลร้องเพลงด้วยนะคะ

ทำไมถึงร้องเพราะขนาดนี้

บอกลุงพลร้องเพลงเพราะแล้วบอกลุงพลว่าอย่าเครียดให้กำลังใจอยู่
เมื่อวานก็ร้องหลายเพลงเลย มีเพลงหลักเลยเนี่ยเสมอเนี่ย เสียงแหบเสียงแห้งไปเลยอะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อกซ้อนซ้ำซ้ำคงคงสามสามวนวน หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง
ทางเก่าซ้ำซ้ำไม่พ้นเดิมเดิม
ท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้า เราจะย้อนไปตรงที่หมอปลาบอกเอาไว้ว่าอ่า
คนที่ออกมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับลุงพลเนี่ยนะ
ช่วงเวลาต่างไทม์ไลน์เวลาต่างเหมือนกับว่าจงใจที่จะหาเรื่องจับผิดลุงพลเนี่ย
แล้วก็ปากทูบลงบนแตงโมท้าสาบานเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแตงโมไหนอะไรยังไงเราก็ไม่รู้หรอก
แต่นี่ฮะเราได้คุยกับชาวบ้านกกอกคนหนึ่งนะครับ
คุณป้าท่านเนี้ย ให้ข้อมูล กับเรานะครับบอกว่าเออ ป้าเนี่ยก็รู้จักคนที่เขาออกมาให้ข้อมูลเรื่องไทม์ไลน์ลุงพลนะ นะ
แต่ทีนี้พอหมอปลา ออกมาบอกลักษณะแบบนี้ ว่าเออชาวบ้านเนี่ยที่ให้ไทม์ไลน์ลุงพลเนี่ย
กล้าสาบานไหมว่าเป็นเรื่องจริงให้ข้อมูลจริงเรื่องทำลายลุงพล
คุณป้าที่ให้ข้อมูลกับเราท่านนี้บอกว่าก็รู้สึกเสียใจนะที่ได้ฟังหมอปลาพูดออกมาแบบนี้
เพราะยืนยันว่าสิ่งที่ชาวบ้านให้ข้อมูลไปจะบอกกับตำรวจให้สัมภาษณ์กับสื่ออะไรยังไงก็แล้วแต่
ทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องจริง การออกมาให้ข้อมูลต่างๆก็ไม่เคยมีเจตนาจะกล่าวหาลุงพลว่าเป็นคนร้าย
อย่างคุณป้าท่านนี้ยืนยันกับเราว่าส่วนตัวเนี่ยก็ยังเชื่อว่าลุงพล ไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่แน่นอน
เพราะเท่าที่เห็นมาตลอดก็เห็นว่าลุงพลเนี่ยรักน้องชมพู่มาก
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครคือคนร้ายตัวจริงใครคือคนทำร้ายน้องชมพู่
เอาเป็นว่ายืนยันว่าสิ่งต่างที่เคยให้ข้อมูลกันไป
ไม่ได้กลั่นแกล้งลุงพลไม่ได้ใส่ร้ายลุงพล เดี๋ยวฟังนะฮะ
ก็มากับแม่ยังไง ก็ไปกันสี่คนวันนั้นเสร็จก่อน
เขาที่ไปฝั่งนู้นเขายังไม่เสร็จไปสี่คนมันเสร็จเร็วน้องเขาทำเก่ง
แม่ก็ไม่เชื่อว่าลุงพลจะทำใช่แกรักหลานแกแกเคยเห็นแกเลี้ยงเนี่ย
ไม่ไม่ได้ว่าแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่ลุงพล แม่ไม่เคยว่าเลย

นี่นะคะแต่ว่าทีนี้ค่ะเรื่องของการปักทูบกลับหัวเนี่ยนะคะ
ยังมีประเด็นต่อเนื่องเลยนะคะเพราะว่าหมอธรรมตาทิพย์เนี่ยค่ะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา บอกว่าพอรู้ว่าตอนทำพิธีสาบานกันที่วัดถ้ำภูผาแอกครับ
แล้วลุงพลปักทูบกลับหัวเนี่ยนะหมอธรรมตาทิพย์บอกว่า
ก็เลยพยายามที่จะสื่อถึงหลวงปู่ลิ้นหลวงปู่ลิ้นที่เป็นผู้ก่อตั้งวัดถ้ำภูผาแอก
แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของชาวกกอกที่มุกดาหารนะคะ
หมอธรรมตาทิพย์บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยค่ะนิมิตเห็นว่าขึ้นไปที่วัดถ้ำภูผาแอก
ไปเจอกับหลวงปู่ลิ้น หมอธรรมถามว่าโกรธไหมที่ลุงพลปักธูปกลับหัวแบบนั้น
หลวงปู่ลิ้นยิ้มไม่ตอบแล้วเอามือลูบหัวหมอธรรมเบาครับ
แต่ว่าในถ้ำมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตนหนึ่งหางเป็นงูหัวเป็นคน
ใหญ่เท่าถังน้ำมันร้อยลิตร ท่านโกรธมากที่ลุงพลทำแบบนั้น
บอกหมอธรรมว่า ให้ลุงพลรีบมาขอขมา ไม่อย่างนั้นบ้านกกอกจะลุกเป็นไฟ
หมอธรรมบอกอีกนะคะว่าที่ลุงพลปักทูบกลับหัวเหมือนกับลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ถ้าลุงพลอยากปักทูบกลับหัวเพื่อแก้คุณสัยต้องปักลงดิน
ปักบนกระถางทูบที่อยู่หน้าพระพุทธรูป
แต่ว่าหลังจากที่ลุงพลขึ้นไปกราบขอขมาหลวงปู่ลิ้น
หมอธรรมบอกว่าก็พยายามจะสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โกรธลุงพลอีกรอบหนึ่งนะคะ
ว่าท่านพอใจแล้วหรือยังลุงพลไปขอขมาแล้วนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตนนั้นสื่อผ่านทางหมอธรรมว่ายังไม่พอใจ
ยังไม่พอใจค่ะ อยากให้ลุงพลไปขอโทษคนทั้งหมู่บ้าน ครับ
เพราะคนในหมู่บ้านกกอกศรัทธาหลวงปู่ลิ้นมาก ก็จะถามเหมือนกันว่าทำอย่างนี้มันทำเพื่ออะไร บอกว่าเป็นการแก้แก้แก้คุณไสย มันมันมันทำอย่างนี้ แก้คำสาบานก็ได้
ก็ได้ ถ้าจะทำก็ให้ปักลงพื้นดิน ไม่ต้องทำที่กระถางที่เอาไปบูชาพระพุทธเจ้า
เขาก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่เนอะ
เขาก็โกรธอยู่เขาเทียมพ่ออยู่ตรงนี้แหละนี่

เขาอยากให้ลุงพลขอโทษทั้งบ้านทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ

ก็บอกว่าเจตนาการปักทูบกลับด้านกลับหัวของลุงพล
ไม่ได้จะลบหลู่อะไรเลยจริงค่ะ
ทำไปเพราะความเชื่อส่วนตัวของลุงพลจริง
คนในหมู่บ้านอยากให้ลุงพลไปกราบขอขมา
หลวงปู่ลิ้นที่วัดถ้ำภูผาแอกลุงพลก็ขอขมาแล้ว

แตนบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงให้พอใจแล้วอะค่ะ
ถ้าจะให้ไปขอโทษคนทั้งหมู่บ้านมันก็จะเกินไปหน่อยไหม คิดดูก่อนนะ ถ้ามันจะเกินไปบางทีก็คิดดูก่อน เพราะว่าอันนี้เขาบอกแค่เขาขอแค่ขอเข้ามา
ส่วนเมื่อวานนี้ที่ลุงพลกับป้าแตนไม่ได้เข้าร่วมประชุมหมู่บ้าน
เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านโทรไปบอกว่าไม่ต้องไปร่วมประชุมก็ได้นะคะ ครับ
เพราะกลัวว่าถ้าไปเดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวกัน
ถ้าหากมติในที่ประชุมเป็นยังไงเดี๋ยวจะโทรไปแจ้งให้ทราบ

ครับท่านผู้ชมครับถ้าเราจะย้อนไปดูสักหน่อยหนึ่ง
ก่อนที่วันนี้ลุงพลจะขึ้นไปทำพิธีขอเข้ามาที่วัดถ้ำภูผาแอก นะฮะ ค่ะ
ไปขอเข้ามาหลวงปู่ลิ้นนะครับ
อุ่นเนี่ยนะป้าแตนเนี่ยให้ยายอุ่นนะครับ
เป็นคนเท่าคนแก่ในบ้านกอกมาช่วยทำขันห้าให้
เพราะว่าต้องใช้เทียนไขเป็นการทำเทียนจากขี้พึ่ง
เพื่อนำไปประกอบในพิธีนะครับทำขันห้าขันแปดให้ลุงพล
นำไปกราบขอเข้ามาหลวงปู่ลิ้น
หาชมยากแล้วนะครับเรื่องของการทำแบบนี้นะครับ
นี่ฮะคุณยายอุ่นคนเท่าคนแก่ในบ้านกกอก
เราก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ
การทำเทียนไขจากขี้พึ่งนะฮะเทียนขี้พึ่งนี่ครับ
คุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราไปดูนะฮะดูยายอุ่นทำเทียนขี้พึ่ง
คุณยายอุ่นบอกว่าการที่ต้องนำเทียนจากขี้พึ่งไปขอขมาหลวงปู่ลิ้น
เนื่องมาจาก เมื่อก่อนตอนที่หลวงปู่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
หลวงปู่ไม่เคยใช้เทียนที่มาจากร้านค้าแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ
เพราะว่าหลวงปู่ลิ้นท่านจะใช้เทียนที่ทำจากขี้พึ่งเท่านั้น
ทำให้ชาวบ้านในบ้านกกอกเชื่อว่าการนำเทียนที่ทำจากขี้พึ่ง
จะเป็นเทียนที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าเทียนที่ซื้อตามร้านค้า
ทำให้วันพิธีสำคัญหรือว่าวันพระใหญ่
ชาวบ้านจะทำเทียนที่ทำจากขี้พึ่งไปถวายหลวงปู่ลิ้น
แล้วก็เอาขี้พึ่งนะครับมาทำเป็นเทียน
อุ่นบอกว่าที่ผ่านมา มันเคยมีเหตุการณ์นะครับ
ที่มีคนไปลบหลู่หลวงปู่ลิ้น
คือเอาอาหารที่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ขึ้นไปที่วัด ค่ะ
แล้วบางทีเนี่ยเทียนที่ใช้ไขมันจากสัตว์แบบนี้
ชาวบ้านก็เชื่อว่ามันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์
หลวงปู่ท่านใช้เทียนจากขี้พึ่งเท่านั้น
เอาขี้พึ่งมา ทำแบบนี้ครับ
ใส่กับผ้าไฟที่ขึงอย่างนี้แล้วก็ตัดตัดเป็นเทียนนะครับ
คือตอนที่มี คนนำอาหารที่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์
ขึ้นไปที่วัดถ้ำภูผาแอก

ไปเดินข้ามท่อน้ำที่ไหลจากภูผาแอกด้วย
ทำให้น้ำที่ไหลจากวัดถ้ำภูผาแอกหยุดไหลนะครับ
ตอนนั้นชาวบ้านไม่มีน้ำใช้
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยอย่างทุกวันนี้เนี่ยชาวบ้านกกอก
ก็ยังใช้น้ำที่ไหลมาจากวัดถ้ำภูผาแอกนะฮะ
คือเป็นประปาหมู่บ้านด้วยนะครับ

แล้วฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลด้วย
ทำให้คนที่ลบหลู่หลวงปู่ลิ้น

แล้วทุกอย่างถึงกลับมาปกติเหมือนเดิม
ไปเอ็ดพิษนะก็ชาวบ้านนี่ก็ผ้าเดียวเอ็ดขันห้าขันแปดขึ้นไปคารวะ
สมมา อืม คือน้ำที่ไหลจากภูผาเอกที่มันไหลตลอดเวลามันหยุดไหลเลย หยุดไหล เห็นเขาอิดพิษนะ เออเห็นบ่พิษนะมันก็ไหลตลอดคือทุกวันนี้ล่ะ ผู้พระเอกนี่
มันมีอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หันน่ะนะอืมเพิ่นมาอยู่ก็แต่สมัยยายบ่ท่าน
เกิด หลวงปู่อันนั้นน่ะ คุณผู้ชมคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ที่ทางชาวบ้าน

ร้อยกว่าคนไปรวมตัวกันที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
ไม่พอใจลุงพลที่ปักทูบกลับด้าน
แม่น้องชมพู่ก็ไม่ได้เข้าร่วมนะคะ ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับแม่ว่าเอ๊ะแล้วทำไมแม่เองก็ไม่ ครับ
ไปเข้าร่วมแม่ของน้องชมพู่บอกว่า
กำลังเป็นประเด็นกับลุงพล กลัวว่าถ้าไปร่วมประชุม
เรื่องมันจะยิ่งบานปลายแต่ว่าวันนี้ลุงพลก็ไปขอขมา
หลวงปู่ลิ้นแล้วตามคำเรียกร้องของชาวบ้าน
แม่ของน้องชมพู่ก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอะค่ะ
ลุงพลก็เป็นเขยที่มาอยู่ในหมู่บ้านไม่กี่ปีชาวบ้านเขามีความเชื่อแบบนั้น
ดังนั้นเมื่อลุงพลมาอยู่ในพื้นที่ก็ควรจะทำตามประเพณีความเชื่อของคนในพื้นที่
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความให้เกียรติหมู่บ้านนะคะ
ส่วนพ่อของน้องชมพู่ไม่ขอแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ค่ะ
แล้วแต่ชาวบ้านนะ ความคิดเห็นของชาวบ้านแล้วแต่เขาจะคิดยังไง
ส่วนตัวเรามองยังไงครับก็ ส่วนตัวไม่ขอออกความคิดเห็นนะ
ไม่อยากจะออกความคิดเห็นนะเพราะว่าเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกต่อลุงพล
แล้วแม่ก็คือแม่ก็มีประเด็นกับลุงพลอยู่แม่ก็ไม่อยากจะออกความคิดเห็นอะไรค่ะ
พวกเราก็ศรัทธาเคารพนับถือถ้ำผาแอกมากค่ะ เหมือนชาวบ้านคนอื่นๆ
แต่แม่ก็ไม่อยากจะมาออกความคิดเห็นตอนนี้ค่ะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าแม่มีประเด็นกับลุงพลอยู่ไม่อยากให้เรื่องมันเยอะไปกว่านี้
ก็ปล่อยให้ชาวบ้านเขาแสดงความคิดเห็นกันไปเพราะว่าก็มีหลายคนนะไม่ใช่แค่คนเดียว
ทีมข่าวไปคุยกับณแตด้วยนะคะนายนารินหลาโพนะคะลูกชายคนเดียวของบ้าน
ก็คุยกันถึงบรรยากาศการสาบานร่วมกันที่มีช่วงจังหวะบางช่วงบางตอน
ตาชาญกับลุงพลเหมือนกับคุยกันเสียงดังอะค่ะ แล้วก็สิ่งที่ลุงพลพยายามจะบอกว่า ครับ
คำสาบานที่ตาชาญเตรียมมามันยังไม่ชัดเจนอยากจะเพิ่มบางคำ
อยากจะให้มันรุนแรงหนักแน่นกว่านั้นณแตเองบอกว่าก็มองดูแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่เพราะว่าคนในครอบครัวเคารพตาชาญมากนะคะ
ส่วนเรื่องที่ว่ามีคนไปให้กำลังใจลุงพลเยอะซื้อของซื้ออะไรไปให้เนี่ย
ก็มองว่าก็ถือว่าลุงพลเขาก็โชคดีที่มีคนไปให้กำลังใจเยอะขนาดนั้นค่ะ
คนเรานะครับคือบุญวาสนามันแข่งกันไม่ได้เนอะ
เขาอาจจะมีบุญญาวาสนา เขาเห็นเขาชอบ เขาอยากช่วย
มันก็ถือว่าเป็น สิ่งดีนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ
ท่านอายุเยอะแล้วนะ อายุเยอะแล้วไม่ใช่เราที่มีอายุสามสิบสี่สิบ
ท่านก็อายุเยอะแล้วแก่แล้วสิ่งที่ท่านพาลูกหลานมาทำ
นั่นคือความตั้งใจของตากับยาย ท่านจะพูดอะไรเล็กน้อย
พอใจหรือไม่พอใจมันก็เป็นสิทธิ์ของตากับยายที่ท่านพาพวกเราที่เป็นลูกหลานเนี่ย
ขึ้นไปสาบานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเราต้องเคารพในความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณตาคุณยายท่านนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราไปถามชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการจุดทูบกำหนึ่งปักบนแตงโม
แล้วก็ให้คนที่พยายามที่จะให้ร้ายลุงพลมาสาบานเนี่ยที่หมอปลาเขาทำเนี่ยนะฮะ
ก็มีคุณยายอยู่นะเป็นชาวบ้านกกอกนะครับ
บอกว่า ก็คงไม่มีใครไปสาบานอะไรอย่างที่หมอปลาบอกหรอกนะ
เดี๋ยวมันจะบานปลายมากไปกว่านี้ เอาเป็นว่าก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน นะครับ
ส่วนที่หมอปลาจะเข้ามาพื้นที่ในช่วงต้นเดือนหน้า เรื่องนี้ไม่มีชาวบ้านกกอกคนไหนห้ามนะฮะ
ถ้าจะมาก็มาได้ เพราะถ้าหมอปลาจะมาจะมาให้กำลังใจลุงพลเนี่ย
มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคนในหมู่บ้าน ถ้าจะขอร้องก็ขอร้องกันอย่างเดียว
คืออยากขึ้นไปทำอะไรบนวัดถ้ำภูผาแอก เพราะเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้าน
เขาเคารพนับถือค่ะเขาศรัทธาถ้าจะทำพิธีอะไร
ก็ให้หมอปลากับลุงพลทำที่บ้านลุงพล หรือไม่ก็ขึ้นไปทำที่ภูเหล็กไฟก็ได้
แค่ลุงพลกับครอบครัวเขาก็ยุ่งยากพอแล้ว

แบบเนี้ยจะทำยังไง จะมีวิธีทำแหละ ให้ตำรวจเขาทำเองเหอะ
จะไปสาบานสาบานอะไร อยากมาก็มาเถอะ
ไม่ไม่ว่าใครใครจะมาก็มาเถอะบ้านลุงพลน่ะ
มันเป็นฝั่งเป็นฝ่ายอยู่แล้วนะ อยากให้หนูหน่อยไหมจ๊ะ
ที่แก้วมันล้าวแล้วไงมันจะเรียบเหมือนเดิมไหม
มีแต่มันจะแตกไปเรื่อยแหละ แล้วอย่าอย่าอย่าทำให้มันแตกเลย

วัดถ้ำภูผาแอกมากนะครับไม่เคยมีใครกล้าขึ้นไปลบหลู่
กือบทุกครั้งนะฮะอย่างคุณยายท่านนี้เนี่ย
ยายอยู่เนี่ยบอกว่าเคยไปบนนะ
เพราะว่าลูกไปสมัครงานที่ไหนไม่เคยได้งานเลยนะ
บนพระที่วัดถ้ำภูผาแอกแล้วนิมนต์พระมาทำพิธีให้
ไม่นานลูกได้งานทันที นี่ฮะอันนี้เป็นความเชื่อนะ ค่ะ
ของชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาเคารพสัทธาวัดถ้ำภูผาแอก
แล้วก็หลวงปู่ลิ้น ครับ อืมนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่า
กำลังใจที่ส่งไปให้ลุงพลเยอะมากนะคะ คือมีแฟนคลับที่เขาอยู่ต่างประเทศ ครับ
อืมเขาติดตามข่าวนี้เขาไปหาลุงพลไม่ได้
เพราะว่าเขาอยู่ที่ออสเตรเลียเป็นคนจังหวัดระยองค่ะ หรือฮะ
ดูข่าวตลอดบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันอยากช่วยลุงพลก็คือ
สั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์ แล้วส่งไปให้ลุงพลแบบเต็มคันรถ
ใส่ รถหกล้อไปค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศที่บ้านลุงพลนะคะ โอ้โห โอ้โห
พอส่งเฟอร์นิเจอร์ให้แล้วเนี่ย ลุงพลก็จัดเตรียมบ้านเก็บของให้เข้าที่เข้าทางนี่ค่ะ ครับ
โอ้โหนี่ โอ้โหนี่มีซิกแพคด้วยเหรอ นี่ค่ะ
โชว์เพราะว่าต้องแบกเฟอร์นิเจอร์ว่ามีแรงแบกมีแรงจัดข้าวจัดของ
นี่มีอะไรตู้มีโซฟา มีตู้เสื้อผ้าเล็กสองตู้ ตู้ใหญ่หนึ่งตู้
เตียงไม้ใหญ่ใหญ่อีกหนึ่งเตียงกระจกแต่งหน้าฟูกนอนสามอัน
โต๊ะไม้เก้าอี้ชั้นวางของโต๊ะวางทีวีโต๊ะวางคอมสองตัวครับ
ตู้ใส่ภาชนะเครื่องครัวเครื่องนอนและอีกมากมาย นี่นะคะ โอ้โห
นี่ครบเลยดิทีนี้บ้านใช่ไหมมีคนมาสร้างให้เรียบร้อย
นิเจอร์ส่งมาให้อีก ครับ จริง แล้วตินะติที่ไปเนี่ย
ไปอยู่กับลุงพลไปถามลุงพลทั้งวันเลยนะวันนี้
ลุงพลถอดเสื้อโชว์กล้ามใช่ไหม ติไปถามไม่รู้อิจฉาลุงหรืออะไร ครับ
ถามว่าลุงพลกินอะไรเข้าไปเนี่ยทำไมกล้ามยังอยู่ดีแบบนี้เลยเนี่ย
ลุงพลบอกว่าก็กินข้าวไง ก็กินข้าวทำงานปกตินี่แหละ ครับ
หลายคนเขาสงสัยทำไมลุงหุ่นลุงพลเนี่ยนะ ดูหุ่นดีนะไหนเบ้งหน่อย
ไหนเบรกหน่อย อืม กินอะไรหรอกพี่ กินอะไรกินอะไรแล้ว กินอะไรก็กิน
ข้าวเหมือนกันเลย กล้ามเป็นมัดมัดๆอุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆหรือเปล่าลุง

คือถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของชาวบ้านบางส่วนไม่พอใจ
ลุงพลปักทูบกลับหัวหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ครับ
ลุงพลบอกว่าก็ไม่ได้ส่งผลอะไรนะก็คนยังให้กำลังใจเยอะล่ะค่ะ
วันนี้กำลังใจก็ไปบ้านลุงพลกันตั้งแต่เช้าอย่างที่เห็นนะคะ
นอกจากพูดว่าสู้แล้วมีคำพูดอะไรอีกไหม
ครับผม เขาก็ขอให้ลุงพล อ่าทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบ
ความสำเร็จขอให้พ้นผ่านไอ้บ้าน
จนทั้งปวงค่ะจ้า สู้ๆค่ะสู้ๆ อืม

คือก่อนเข้าไปที่หมู่บ้านกกอกเนี่ยนะคะจะมีสามแยก
ครับก่อนจะเข้าไปสักสี่ห้ากิโล
เห็นป้ายไหมคะบ้านกกอกสี่กิโลลุงพล
โอ้นี่มีลูกศรชี้เลยเหรอ ป้ายบอกว่าไปบ้านลุงพลไปทางไหน
โอ้โหคือจริงแล้วตรงนี้เป็นจุดคัดกรองโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็คนไปถามกันเยอะ
ครับว่าบ้านลุงพลไปทางไหนบ้านลุงพลไปทางไหน
ก็เลยเอางี้แล้วกันติดป้ายบอกเลยว่าเนี่ยไปทางนี้บ้านกอกสี่กิโลนะ

คือถ้ามาถึงตรงสามแยกตรงนี้นอกจากมีจุดคัดกรองโควิด
เห็นเห็นเต็นต์สีน้ำเงินนั้นไหมบางทีคนจะไม่แน่ใจว่าบ้านกกอกไปทางไหน
หรือว่าจะไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรยังไงดี

แล้วที่เขียนไว้เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ
เขียนไว้กลัวกลัวเขาไม่รู้

เออ มาถามบ่อยก็ได้เขียน

ก็เลยเขียนให้เขารู้บางทีเขาไม่ดูป้าย

มาบ่อยแล้วเขาจำได้ว่าดูป้ายแล้วก็ไปเลยสี่กิโลเลย

บางคนเคยวนมาถามบอกบ้านลุงพลไปทางไหน

อ๋อลุงพลเนี่ยบ้านลุงพลนั้นแต่วันนี้ลุงพลไม่อยู่อยู่แต่ติ

แต่คนไปหาทุกวันทุกวันจริงนะ ครับ